ส่วนเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงที่จังหวัดชัยนาทที่คุณผู้ชมส่งมาบอกว่ารอฟังอยู่
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชัยนาธและพ่อเลี้ยงคนนี้เป็นคนที่มีชื่อนะ
ค่อนข้างมีชื่ออยู่ในจังหวัดชายนาฏด้วยนะคะ
ก่อเหตุข่มขืนลูกเลี้ยงมาราธอนนานถึง เจ็ด ปี ตั้งแต่ ห้า ขวบจนถึง สิบสอง ขวบนะคะ
ก็คือเหตุการณ์นี้เด็กเขาทนไม่ไหวก็เลยเล่าให้เพื่อนฟัง
ก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะคะตำรวจก็เข้าไปจับกลุ่มได้นะคะ
ระบุว่าผู้ก่อเหตุเป็นบุคคลผู้มีชื่อเสียงคนหนึ่งในชัยนาธ
ก่อเหตุคมคืนลูกเลี้ยง สิบสอง ปีนะคะ
ขออภัยนะคะอายุสิบสองปีนานถึงเจ็ดปี
แต่ว่าที่น่าตกใจก็คือแม่แท้ของหนูน้อยคนนี้นะคะ
มีท่าทีเข้าข้างสามีใหม่

ก็ทำให้ชาวเน็ตนะคะพอเข้าไปอ่านก็แสดงความไม่พอใจ

พ่อเลี้ยงรายนี้ถูกตำรวจควบคุมตัวเมื่อคืนวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
หลังจากที่เด็กหญิงอายุ สิบสอง ปีคนนี้
เปิดเผยเรื่องราวว่าถูกพ่อเลี้ยงข่มขืน
มาตั้งแต่อายุห้าขวบจนถึงตอนนี้อายุสิบสองปีนะคะ

แต่ว่าไม่ได้มีการแก้ปัญหาโดยบอกให้ลูกอดทน
เพราะว่าต้องพึ่งสามีใหม่หาเลี้ยงครอบครัว

เปิดเผยเรื่องราวออกมานะคะ
สำหรับเด็กหญิงคนนี้เคยเรียนอยู่ในชั้นเรียน
ที่มีครูกระทำอนาจารย์เด็กถึงสิบสองคนมาก่อน

แต่ฉันนี่เจ็บปวดกว่ามีพ่อเลี้ยงด้วย

ขณะเดียวกันมีบทสนทนาทางไลน์หลุดออกมาด้วยนะคะ
บอกว่ามีการพยายามที่จะปิดข่าวจากฝ่ายของพ่อเลี้ยง
กำชับไม่ให้แจ้งนักข่าวโดยเด็ดขาด
ก็มีการเปิดเผยออกมาในเพจนี้ด้วย
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนที่ตำรวจจะเข้าควบคุมตัวพ่อเลี้ยงเนี่ย
แม่ของเด็กได้พาเด็กเข้าแจ้งความ
พร้อมบอกตำรวจว่าลูกสาวถูกสามีใหม่ข่มขืน
ตั้งแต่อายุห้าขวบจนถึงตอนนี้
และลูกสาวก็บอกแม่ว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่ถูกข่มขืน
ก็สู้ทนเรื่อยมาจนทนไม่ไหว
ก็เลยได้บอกกับแม่และแม่ก็พาเข้าแจ้งความนะคะ
ตำรวจก็จะสอบปากคำผู้ต้องหาในวันนี้

เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ทั้งครูทั้งพ่อเลี้ยงที่ทำกับเด็กนะครับ